หลวงปู่ชาลีวัดห้วยน้ำโจร

ทุกศรัทธาของสาธุชนทั่วสารทิศ
ต่างก็ไหลมารวมกันเหมือนสายน้ำ

อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตร
วัดที่นี่นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้
ขอพรบารมีตามเจตนารมณ์ของผู้คน
ถ้าเกิดนับครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่สี่นะ
เป็นครั้งแรกซึ่งแบบบุญภาวาสนาได้มา
ได้ชมบารมีของท่านนี่ขนลุกเลย
เขามาเขารอดเขาขอเขาก็เขาก็ได้เขาก็มา
ห้วยน้ำโจรสถานที่แห่งความเชื่อ
ความศรัทธาของเหล่าสาธุชน
พรที่ขอได้จริงในเรื่องใดบ้าง
พระครูพิมลปุญญธรหรือพระอาจารย์โป้

จะพาไปรู้จักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแห่งนี้กันครับ
มาชมมาบูชาสักการะหลวงพ่อพุทธมหามงคล
หรือเรียกตามภาษาชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อยิ้มรับทรัพย์
หลวงพ่อยิ้มรับทรัพย์ตามความเชื่อของชาวบ้าน
ที่มากราบไหว้จะขอบุญบารมี
เชื่อกันว่าหากอยากรวยอยากมีเงิน
ให้มาจุดนี้หลวงพ่อยิ้มรับทรัพย์
ชื่อที่ตั้งไว้ให้เป็นมงคลแก่สาธุชนที่มากราบไหว้
วัดแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธเมตตามหาจักรพรรดิ
ซึ่งนำมาจากวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี
รวมไปถึงหลวงพ่อทันใจก็มาจากวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีเช่นกัน
ซึ่งคำว่าทันใจตามความเชื่อและความศรัทธานั้น
ก็เพื่อให้ทุกคำขอหรือการอธิษฐานเกิดขึ้นทันใจ
เมื่อสิ่งที่ขอเกิดขึ้นทันใจเหล่าสาธุชนที่เห็นผล
ก็จะกลับมากราบไหว้แก้บนกันด้วยไข่พวงมาลัย
พร้อมถวายดอกไม้สดและปิดทองเพื่อความเป็นสิริมงคล
โรงศพแก้วที่บรรจุสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่ชาลี
พระเกจิชื่อดังที่ประชาชนทั่วประเทศให้ความเลื่อมใสสัทธาตั้งอยู่ในสาลาวัด
สาธุชนเข้ามากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
เป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีที่สังขารของหลวงปู่ชาลีไม่เน่าเปื่อย
หลวงปู่ชาลีมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งในตอนนั้นท่านอายุ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี
ก่อนนั้นมีโชคลาภที่เขามาขอพรบารมีขอลดตำแหน่ง
บางท่านก็อาจจะเกิดเป็นบุญของที่มาขอก็เกิดเป็นความจริงได้
ทุกปีจะมีการเปลี่ยนผ้าให้หลวงปู่ชาลีเป็นวันเกิดของท่าน
ตรงกับวันที่สิบสี่เมษายนซึ่งเป็นวันเดียวกับวันสงน้ำพระ
ส่วนชุดเดิมที่ถอดออกก็จะจัดแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
คนที่มีความทุกข์มากราบไหว้ขอพรบารมีเสร็จแล้วอยากได้โชคลาภก็มาที่จุดนี้
ขอโชคลาภน้องเพชรพันล้านกุมารีองค์แรกและองค์เดียวในประเทศไทย
ซึ่งเป็นภาพนี้เกิดจากการนิมิตของพระครูพิมลปุญญาธร
เพราะทุกครั้งที่มิตรเห็นหลวงปู่ชาลีก็จะเห็นน้องเพชรซึ่งเป็นผู้หญิงกุมารีอยู่เคียงข้าง
น้องเพชรนี่มาจากอาตมานิมิตฝันเห็นหลวงปู่ก็ฝันเห็นเด็กเนี้ยลักษณะภาพอย่างเนี้ย
วนเวียนอยู่แต่แถวคุณหลวงปู่ประจำอาตมาจึงเอาเอาเนี่ยขึ้นมาแล้วให้ลูกศิษย์เขากรมศิลป์เขาวาดให้เป็นน้องเพชรพันล้าน
ส่วนความเชื่อน้ำเต้าน้องเพชรพันล้านเป็นเครื่องรางของขลังนำไปติดตัวหรือแขวนไว้ที่ประตู
เพื่อนชวนมาบอกว่าให้มาไหว้หลวงปู่ชาลี
ท่านเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีเมตตามีเมตตา
ศีระสังขารเนี่ยของท่านยังแบบยังเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
ขนลุกอะค่ะเป็นครั้งแรกซึ่งแบบบุญภาวาสนาได้มา
ได้ชมบารมีของท่านนี่ขนลุกเลย
บนบานศาลกล่าวหรือว่าแค่ขออะไรท่านบ้างไหมครับ

ขอ ขอเป็นมาครับ
ปราบปลื้มเนอะขนาดพี่มาครั้งแรกยังพี่ยังปราบปลื้ม
ก็คงจะเป็นบารมีของหลวงพ่อนะคะ
หลวงพ่อที่จะเผยแผ่ให้ลูกหลานเนี่ยอยู่ในที่ที่บรมใต้พระพุทธศาสนา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงศรัทธา
และความเลื่อมใสให้เหล่าสาธุชนหันหน้าเข้าหาวัด
ไม่เพียงแค่มาขอพรบารมีเท่านั้น
แต่เพื่อให้เข้ามาฟังหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา
และกลับบ้านด้วยความสบายใจ